สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็น
กับผมชัยรัฐถมยานะครับ
เราพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็ในวันศุกร์อย่างนี้นะครับ
เราจะเน้นไปในเรื่องของสถานการณ์ในต่างประเทศ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นผ่านทางหน้าจอไทยรัฐได้
แล้วก็สามารถชมสดได้ผ่านทางเฟซบุ๊ก
โดยเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ของไทยรัฐทีวีครับ
นโยบายการสร้างสมดุลใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
แล้วก็ในเอเชียทั้งหมดถูกตอกย้ำอย่างชัดเจนอีกครั้งนะครับ
จากการเยือนเวียดนามของประธานาธิบดีบารักโอบามา
เพิ่งผ่านไปถึงแม้ว่าไม่ได้พูดโดยตรงนะครับ
แต่ว่าการยกเลิกการคว่ำบาดขายอาวุธให้กับเวียดนาม
ในช่วงที่สถานการณ์ในทะเลจีนใต้ระหว่างจีนกับเวียดนาม
กำลังตึงเครียดก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดี
นอกจากนั้นนะครับการที่ไปนั่งกินข้าวร้านริมถนน
ไปจนถึงการแรปโชว์วัยรุ่นเวียดนาม
ก็ทำให้ผู้นำสหรัฐได้ใจคนเวียดนามไปเต็ม
และก็ทำให้สหรัฐที่ถึงแม้จะเป็นศัตรูเก่าแก่

ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นครั้งที่สามที่ผู้นำสาวรัฐเดินทางเยือนเวียดนาม
นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเวียดนามเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีก่อน
จากคู่ขัดแย้งสำคัญที่เคยจับอาวุธห้ำหั่นกัน
วันนี้เวียดนามคือหนึ่งในมิตรประเทศที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่สหรัฐเดินหน้าสร้างสมดุลอำนาจใหม่ในเอเชีย
นายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดีสาวรัฐ
ประกาศต่อหน้าพลเอกเจินไดกวางประธานาธิบดีเวียดนาม
ในการยกเลิกข้อห้ามการขายอาวุธกับเวียดนามอย่างเป็นทางการ
หลังจากบังคับใช้ข้อห้ามนี้มาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ
นายโอบามาบอกว่าการยกเลิกข้อห้ามนี้ไม่ต่างจากการลื้อถอนสิ่งที่หลงเหลือจากสงครามในอดีต
และเขายังย้ำด้วยว่าการพิจารณายกเลิกข้อห้ามการขายอาวุธ
อาศัยปัจจัยภายในของเวียดนาม โดยไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยอื่นๆ
แม้จะถูกมองว่าการยกเลิกข้อห้ามนี้เกิดขึ้นในภาวะที่จีนกำลังขยายอิทธิพล
และมีข้อขัดแย้งกับเวียดนาม และอีกหลายชาติอาเซียนเหนือน่านน้ำทะเลจีนใต้
ซึ่งนายโอบามาได้พูดแบบอ้อมๆ โดยไม่มีการกล่าวถึงประเทศจีนในวันต่อมา
เขาบอกว่าแต่ละชาติล้วนมีอธิปไตย ไม่ว่าชาตินั้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่
ประเทศใหญ่ไม่ควรระรานประเทศเล็ก ส่วนความขัดแย้งก็ควรแก้ไขด้วยสันติ
ขณะที่จีนก็ได้ตอบโต้ผู้นำสหรัฐว่าจีนเคารพเสรีภาพที่แท้จริงในการเดินเรือในทะเลจีนใต้
แต่ไม่ยอมรับอภิสิทธิ์ของสหรัฐในการแล่นเรือรบหรือเครื่องบินทหารในน่านน้ำพิพาทดังกล่าว
สหรัฐไม่สามารถเปลี่ยนเวียดนามให้เป็นพันธมิตรได้
แม้ประเด็นทะเลจีนใต้จะทำให้สองประเทศใกล้ชิดกันมากขึ้น
เนื่องจากอุดมการณ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน

เรายังได้เห็นอิริยาบถสบายๆของนายโอบามา
เหมือนที่เราได้เห็นบ่อยขึ้นในระยะหลัง
โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายในฐานะผู้นำสหรัฐ
เช่นการช่วยให้จังหวะเด็กชาวเวียดนามแรปต่อหน้าตัวเขาเอง
Beat? Yes, I do actually. No, no, go ahead. Giật mình sự tình thiệt ra đen đúa mà đời vậy là hay.

คือการนั่งกินบุญฉ่าภายในร้านอาหารในกรุงฮานอยแบบติดดิน
ด้วยบรรยากาศด้านนอกที่มีชาวเวียดนามรอต้อนรับเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวและวัยทำงาน
ที่ดูเหมือนจะมารอต้อนรับนายโอบามามากเป็นพิเศษในทุกๆภารกิจ
แม้จะมีบางครั้งที่ต้องรอท่ามกลางสายฝนก็ตาม
ปีหลังสิ้นสุดสงครามเวียดนาม
ภาพลักษณ์ของสาวรัฐในสายตาคนเวียดนามเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน
เวียดนามมากถึงร้อยละเจ็ดสิบแปดมีความรู้สึกเป็นบวกกับสาวรัฐ
เปรียบเทียบกับจีนที่มีเพียงร้อยละ สิบเก้า เท่านั้น
แม้การเยือนเวียดนามรอบนี้จะยิ่งเป็นการผูกสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นของสหรัฐ
ในระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล
รวมถึงความรู้สึกที่เป็นบวกต่อประชาชนชาวเวียดนาม
แต่ก็มีบางช่วงที่นายโอบามาใช้โอกาสนี้
แสดงความกังวลต่อสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในเวียดนาม
เขาบอกว่ายังมีข้อกังวลที่สำคัญทั้งเรื่องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น

รวมถึงการตรวจสอบรัฐบาล
แม้นายโอบามาจะมีโอกาสพบนักกิจกรรมระหว่างการเยือนเวียดนาม
แต่นี่ก็เป็นนักกิจกรรมเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
ว่ามีนักกิจกรรมหนึ่งคนถูกชายฉกรรจ์ไม่ทราบจำนวนอุ้มหายไป
เพียงไม่นานก่อนที่เขามีกำหนดพบกับผู้นำสหรัฐ
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน